ทศกัณฐ์เป็นตัวละครที่มีความโดดเด่นมีท่วงท่าลีลามากมายเช่น
ยามโกรธเกรี้ยวจะกระทืบเท้าเสียงดัง หันหน้าหันหลังแสดงอารมณ์ฉุนเฉียว
ยามสบายใจจะนั่งกระดิกแขนกระดิกขา
ทศกัณฐ์ยามแสดงความรักจะมีท่าทีเจ้าชู้เขินอายส่ายไหล่ปัดภูษาและปัดใบหน้า
คือจะใช้ทุกส่วนของร่างกายตั้งแต่ศีรษะลำคอฝ่ามือฝ่าเท้าไหล่และลำตัว
ซึ่งเป็นท่ารำที่ขำขันขัดกับบุคลิกที่สง่างามของทศกัณฐ์เป็นอย่างมาก
ร่วมสืบสานและอนุรักษ์วัฒนธรรมไทยโดยธนาคารกรุงเทพจำกัดมหาชน